วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูทุเรียนสายพันธุ์ต่าง
ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทุเรียนไฮโซ

ไฮโซยังไงแล้วรสชาติหน้าตาสายพันธุ์เขาเป็นยังไง

ถ้าพูดถึงราชาแห่งผลไม้ไทย
ตำแหน่งนี้คงเป็นอะไรไปไม่ได้
ต้องยกให้ทุเรียนเท่านั้น
ทุเรียนผลไม้ที่มีเปลือกเป็นหนา
เนื้อสีเหลืองทองกับรสชาติเฉพาะตัว
ที่ไม่เหมือนกับผลไม้ใดในโลก

บางคนบอกว่าเหม็นบางคนบอกว่าหอม
และถือเป็นผลไม้ที่มีราคาสูง

วันนี้เราจึงขอเอาใจสายทุเรียน

สุดยอดทุเรียนอัตลักษณ์ไทย

ทุเรียนป่าละอู
เป็นทุเรียนพันหมอนทองและพันธนี
ซึ่งปลูกในบริเวณพื้นที่ป่าละอู
ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหิน

ด้วยสภาพอากาศที่บริสุทธิ์ทั้งดินและน้ำมีความสมบูรณ์
ทำให้ทุเรียนป่าละอูเจริญเติบโตได้ดี
มีรสหวานเนื้อหนาสีเหลืองอ่อน
เนื้อแห้งละเอียดกลิ่นอ่อนเม็ดลีบเล็ก
ได้รับการยอมรับในเรื่องมีความพิเศษเป็นเอกลักษณ์
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
อันดับที่สี่ ทุเรียนปราจีนบุรี
เนื้อทุเรียนมีสีเหลือง แห้ง หนา เส้นใหญ่น้อย หวานมัน

มีแหล่งปลูกอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอกบินบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอศรีมหาโพธิ์และอำเภอนาดี
ที่มีสภาพดินและภูมิอากาศเหมาะสมสำหรับปลูกทุเรียน
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม
อันดับที่สามทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ
ทุเรียนอร่อยจากอีสานที่มีแหล่งผลิตอยู่ในอำเภอกันทรรักษ์อำเภอขุนหาญและอำเภอศรีรัตนะในจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นพื้นที่แนวภูเขาไฟเก่าจึงอุดมไปด้วยแร่ธาตุอาหารทำให้ทุเรียนของที่นี่มีรสชาติโดดเด่นเนื้อแห้งและนุ่มเหนียวเส้นใยละเอียดกลิ่นไม่ฉุนหวานมัน
ละมุนลิ้น ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม อันดับที่สอง ทุเรียนหลงลับแล หลินลับแล อุตรดิตถ์
หลงลับแลและหลินลับแลทุเรียนดีจากพื้นที่อำเภอลับแลที่สร้างชื่อให้กับจังหวัดอุตรดิตถ์
เนื่องจากรสชาติอร่อยกินแล้วไม่ทำให้เกิดอาการร้อนใน
ทุเรียนหลงลับแลเป็นทุเรียนที่มีผลทรงกลม
ขนาดเล็ก เปลือกบาง เนื้อมาก สีเหลืองเข้ม เนื้อแห้งละเอียดเหนียว รสหวานมัน
ราคาเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนทุเรียนลินลับแลเป็นทุเรียนที่มีผลทรงกระบอกเปลือกบางเนื้อสีเหลืองเข้ม
เม็ดลีบ รสชาติหวานมัน กลิ่นอ่อน เนื้อมากเส้นใยน้อย เก็บไว้ได้นานโดยไม่แฉะ
ราคากิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
เพราะว่าปลูกน้อยกว่าและก็หายากค่ะ
และอันดับที่หนึ่งก็คือ ทุเรียนนนท์
สุดยอดทุเรียนอร่อยของไทยที่เคยสร้างปรากฏการณ์ทุเรียนแพงที่สุดในโลก
ด้วยราคาประมูลทุเรียนนนพันก้านยาวราคาลูกละหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ความอร่อยของทุเรียนนนเกิดขึ้นจากความอุดมสมบูรณ์ของดินในจังหวัดนนทบุรี
ที่เป็นที่ลุ่มแม่น้ำทำให้ทุเรียนมีรสชาติหวานกลมกล่อมกรอบอร่อยเนื้อสีเหลืองเข้ม
แห้งเหนียวแน่นไม่เละติดมือแม้จะสุกจัดกลิ่นหอมอบอวนแทบไม่มีกลิ่นกำมะถัน
ใครจะสั่งซื้อต้องสั่งจากสวนล่วงหน้าข้ามปีโดยคิดราคาขายเป็นลูก
เริ่มต้นตั้งแต่ลูกละหลายพันไปจนถึงหลายหมื่นบาท